จบคือเป็นแฟนหญิงสาวคนนี้

ชายหนุ่มคนนี้ก็เลยกระโดดขึ้นไปเกาะหน้ารถ

สุดท้ายไปชนแผ่นป้ายบอกทาง
ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกลงมาจากรถ
แล้วก็หัวนอกพื้นนะครับ

หลังจากนั้นขับได้ต่อมาอีกสักพักหนึ่งครับปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้สามารถหนีลงมาได้
ในสภาพที่ช่วงล่างเนี่ยเปลือยเปล่าใส่เสื้อแค่ตัวเดียวที่มือเนี่ยถูกผูกแขนเอาไว้
ที่คอก็มีเชือกผูกไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่า ผู้เสียชีวิตก็คือคุณสมเกียรตินะฮะ
ล่าสุดนะฮะจับกลุ่มตัวคนขับรถตู้คนนี้ได้แล้วชื่อว่าณเดชน์นะฮะณเดชน์สิทธิ์
อายุ๔๔ปีนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอายาทกรุงเทพเต้ายในเคราะห์ข้าม
ปีนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นะครับ ล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกสุธีเสน่ห์ลักษณาครับผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
ก็เปิดเผยนะครับว่าภายหลังจากการแถลงข่าวประกอบกับการควบคุมตัว
นายณเดชน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะว่าเจ้าหน้าที่
เนี่ยก็ยังคงตรวจสอบปากคำถึงพฤติกรรมนะฮะการก่อเหตุของผู้
ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่านายณเดชน์นั้นจะให้
การว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่านายสมเกียจผู้ตายนะครับเพียงแต่ขับรถ
บัดไปมาเท่านั้นเอง ทั้งนี้นะครับต้องนำตัวผู้ต้องหาส่ง
ต่อสู้กับนางสาวนัทระหว่างที่ขับรถหนี เพื่อนำข้อมูลประกอบ
สำนวนคดีนะฮะให้มีความรัดกลุ่มมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่ง
นี้เนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนจะคุมตัวไปส่งสารอาญา
กรุงเทพใต้ดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังต่อไปนะครับ ขณะเดียวกัน
หลังจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับก็มีเหยื่อสาวประเภทสองเนี่ย
สามรายด้วยกันมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับว่าเคยถูกผู้
ต้องหาเนี่ยนะฮะ ทำพฤติกรรมรุนแรงมีเซ็กส์ซาดิสบนรถตู้
มาแล้วหลายครั้งด้วย จนรู้กันนะฮะว่าเมื่อเห็นรถตู้คันดังกล่าว อืม
มาที่สวนลุมเนี่ยก็จะเตือนว่าเฮ้ยหลบเถอะมันมาแล้ว คือลักษณะเหมือน อืม ไม่
ใช่เจ้าของรถเป็นแค่คนขับรถถูกต้องไหมเออไปเอารถใครเข้ามาก็ไม่ ซึ่ง รถเจ้านาย
บอกว่าเคยปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วจนคนแถวสวนใช่
รุ่มเขารู้กันอยู่แล้ว ก็คือคือก่อนหน้านี้เหมือนเขาไปซื้อซื้อ
บริการนั่นแหละ ใช่ไหมฮะ เนี่ยนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับว่าในกรณีของ ผู้หญิงคนนี้
เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะลองไปไล่เลียงดูเนี่ยนะฮะก็คือเหมือน
กับผู้หญิงเนี่ยอยู่บนรถตู้นะครับแล้วฝ่ายชายเนี่ยก็ไป
เคาะประตูเรียก เหมือนเป็นแฟนสามีภรรยากันนั่นแหละ คือตามข่าวที่ออก
มาเลยอย่างนี้ดีกว่าผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่อันนี้คือตามข่าวนะแต่
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเราไม่รู้ตามข่าวคือ ก็คือยืนอยู่รอบ
สวน ยืนอยู่ที่สวน ผู้ชายคนนี้ก็ลงไปณเดชน์เนี่ยลงไปพูด
คุยด้วยนะฮะไม่รู้จะคุยด้วยลักษณะอะไรไม่รู้หลังจากนั้น
ก็ผู้หญิงคนนี้ก็ขึ้นรถไปด้วย พอขึ้นรถไปด้วยปรากฏว่าอืม
ฝ่ายชายคนนี้แฟนแฟนของหญิง สาวคนนี้ ก็กระโดดเกาะ กระโดดเกาะรถแล้ว มัด แขน
หลังจากนั้นก็ไปเกิดเหตุทีนี้พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
เนี่ยทางฝ่ายชายเนี่ยก็ทางทางคนขับรถณเดชน์นะฮะก็ชะลอ
รถปรากฏผู้หญิงคนนี้ก็ลงมาในสภาพที่ข้างล่างเปลือยเปล่าอยู่
ไปคำถามถามว่า แล้วเขาเอาเวลาช่วงไหนไปมัดแขนเอาเวลา
ช่วงไหนไปมัดคอเอาเวลาช่วงไหนถอดกางเกงผู้หญิงเพราะ
เขากำลังขับรถอยู่ เออจริงอะ แต่ที่ผู้ชายตายก็เพราะไปชนกับ
เสาถูกต้องไหมไปเช่ากับป้ายป้ายป้ายป้ายของถนนถนน ก็ใช่ไง เวลาไหนไปมัดคะ

ว่าผู้หญิงบอกโดนมัดแขนมัดคอ

สภาพนั้นเลย ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดฉุด

กระชากขึ้น เนี่ยนะ

ที่เขาพูดมันไม่ได้มีการฉุดกระชากกันไง

ตามภาพนี้เลยนะสมมุตินะอ่า

สภาพกับข้างล่างเปลือยได้ยังไง
แล้วไปผูกแขนผูกคอได้ยังไง ตอนไหน
ไปตอนไหนอะคนขับก็ขับอยู่เนี่ย
มันทำไม่ได้หรอกถูกต้อง

แล้วคนเกาะอยู่หน้ารถน่ะจะมีอารมณ์ไหมล่ะ

ต่อให้ฉุดด้วยนะต่อให้ลงมาเนี่ย

ผู้หญิงขึ้นรถเสร็จผู้ชายขับรถตู้
ผู้หญิงกระโดดลงมาแล้ว ถูกป่ะ ผู้หญิงต้องโดดลงมาแล้วหนึ่งอะนะหนึ่งดอกนะอะไม่เป็นไร แฟนฝ่ายหญิงก็ ใช่ จริง
ก็ขับรถไปก็สะบัดสะบัดสะบัดนะคนผู้ชายแฟนข้างนอกก็ไม่ยอมหลุดสักที
สุดท้ายไปชนป้ายผู้ชายตกลงมา

เราไม่ต้องไปถามเราไม่ต้องไปขุดคุยเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เนาะ
หมายถึงว่าเขาบอกว่าผู้หญิงเหมือนจะเต็มใจขึ้นรถไปเองด้วย

เราก็ไม่รู้แต่คนที่ผู้ตายเนี่ยก็คือมองดูอยู่เหมือนเหมือนคอยส่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อเห็นขึ้นไปปุ๊บก็เลยกระโดดเกาะ

พอมีการแถลงออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาปุ๊บเนี่ยมัน

คดีแบบนี้มันก็ต้องพูดกันให้ชัดหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น

ถามคุณพระดำคุณพระดำเอาเวลาที่ไหนไปถอดกางเกง ผู้ชาย
ไม่มีทางหรอกถ้าเราพูดจริง แต่มันก็แค่เริ่มแบบว่า ถูกไหม

เอางี้ตามภาพเลยเมื่อกี้เนี่ยตามภาพเมื่อกี้เลยผมถามว่า
แล้วฝ่ายฝ่ายคนขับรถณเดชน์เนี่ย ชื่อเป็นพระเอกเลยนะ
ถอดกางเกงตอนไหนเอาไปรัดมือตอนไหนรัดคอตอนไหน
จะบอกว่าผู้หญิงทำเองเหรอ ไม่รู้ จะรัดเองได้ไงคุณแม่ อะแล้วก็จะแล้ว
ทำไมลงมาสภาพอย่างนั้นน่ะ ไม่ถ้าเกิดลงมาทำคือ
การมัดโดนคนมัดไม่ได้มัดเองใช่ไหม ก็ไม่รู้อีกไง
รู้อีก ก็กำลังจะถามว่าถ้าสมมติผู้ชายเขามัดมันมัด เอาง่ายๆสมมติเราขับรถอยู่ มัดเองหรือว่าโดน คนมัดเนี่ยมัน
คนขับรถอยู่แล้วมีคนกระโดดเกาะรถอะ
สมมุติเราคิดถึงตัวเราเองเราขับรถอยู่

จะเอาเวลาที่ไหนไปแบบว่าไปถอดกางเกงจะเอาเวลาที่ไหนไปผูกแขนผูกผูกคอผูกแขน

ถูกแล้วไม่มันกำลังจะตายวินาทีเป็นวินาทีตายจะมีอารมณ์อีกเหรอ

ไม่แล้วพอเขาหล่นลงมาแล้วรถหนีไปเลยไหมหรือว่า

ขับหนีไปแล้วก็ไปตามรถได้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้
ปัญหาคือผู้หญิงลงมาจากรถถูกต้องไหม
แล้วผู้หญิงบอกถูกมัดแขนเขามัดแขนมัดคอแล้วก็ถอดกางเกงลงมา

มันยังจะมีอารมณ์ทำกันได้อย่างนั้นจริงเหรอแล้วก็มีคนตายเกิดขึ้นด้วยถูกต้องไหม

เขาไปเอารถเจ้านายมาขับซึ่งเขาปกติ
ตอนแรกคนก็สงสัยว่าหรือมีคนอยู่บนรถอีกคนหรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่นะฮะก็มีสาวประเภทสองก็คือมาให้การเหมือนกันว่า
รถตู้คันนี้มักไปติดต่อขอซื้อบริการแถวนั้น

แต่ก็เป็นไปได้เนอะว่าอาจจะ

แต่ถ้าสมมุติผู้หญิงคนนี้ขายบริการ

ผู้หญิงขายบริการผู้ชายจะกระโดดเกาะรถทำไมวะ อะตอบมาแค่นี้แล้วกันถูกต้องป่ะก็เหมือนกับ เรารู้อยู่แล้ว ไม่ใช่หมายถึงผู้ตายอะเขาบอกเขาเป็นสามีภรรยากันอะลองคิดตามนะ เอา คุณแม่ก็ อาจจะอยู่ใกล้ๆพื้นที่ไง คือ
คือเอาเป็นว่าผมว่าจริงแล้วมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น
แต่มันก็อาจจะเป็นปรากฏเป็นข่าวไม่ได้ก็ได้ไง
ไม่ใช่อะใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติผู้หญิงบอก

ก็ยืนยันกันมาว่าผู้หญิงไม่ได้ทำอาชีพบริการ
ถูกต้องไหม เพราะว่าน้องน้องเขยแหละคือน้องชายของผู้ตาย
เนี่ยขายเสื้อผ้าเอาจะพูดอย่างนี้ถ้าสมมุติเราดูตามข่าว
ว่าผู้ชายเนี่ยขายเสื้อผ้าผู้หญิงไม่ได้ทำบริการ
แล้วผู้ชายถ้าสมมุติผู้หญิงไม่ได้ทำบริการ
หรือถ้าผู้หญิงทำอาชีพบริการผู้ชายเขาจะยอมตายทำไมวะ

ก็เป็นอย่างนี้กันเยอะนะ อืม ไม่เคยเหรอ ไม่เคยรู้ อืม อะโอเค
ครับ โอ้ เปลี่ยนข่าวฮะ ชอบการแสดงของแม่มดดำอะ
Innocent มาก เออทำไมอะ ทำไมเธอไม่รู้เหรอ ไม่ใช่ไม่ innocent ไม่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไป โอเค เมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่า
ช่วงนี้จับ ใบดำ ใบแดงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแบบว่าช่วงไฮไลท์ที่คุณบอกว่าปีนี้ อะโ ธ
การจับใบดำใบแดงหรือการแบบว่าผ่อนผันอะไรก็แล้วแต่
วันนี้ญาติญาติกองเชียร์อย่าไปกันเยอะ
คือเรียกได้ว่าต้องแบบยุคใหม่อะ
เขาก็เลยบอกกรุณาเชียร์อยู่ที่บ้านด้วยกันแน่นอนไฮไลท์เริ่มเกิดขึ้นวันนี้เราขอไปที่พิษณุ
เป็นสถานที่ตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เขามีผู้ชายนี่
ตายแล้วแองจี้ฉันอยากไปดูจังเลย มันหอมกระหล่อง
เอาที่พิศนุโลกครั้งนี้สองร้อยแปดสิบแปดคน
รับเข้าทหารกองเกินประจำการของอำเภอวัดโบสถ์เนี่ยจำนวนห้าสิบแปดคน
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมามีชายไทยสมัครใจรับใช้ชาติแล้ว ยี่สิบสาม คนครับ
ส่วนบรรยากาศตั้งแต่เช้าเนี่ยทางกองทัพภาคที่สามก็เพิ่มมาตรการป้องกันโควิด
โดยการตั้งจุดคัดกรองตอนนี้จะต้องมีจุดคัดกรองอยู่แล้ว
ให้ผู้คัดเลือกเนี่ยเข้าออกจุดเดียวพร้อมทุกคนเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากเห็นไหม
ปีนี้เราจะสวมหน้ากากกันขณะที่ญาติที่มาร่วมเชียร์เนี่ย
ขอความนะปีนี้น้อยลงหน่อยขอให้น้อยลงหน่อยนะฮะ
ก็ที่สะดุดสายตาที่สุดทุกคนโอ้โหพี่หนุ่ม
กลายเป็นข่าวคือสาวประเภทนี้กัญชัยดูสิสวยไหมล่ะ

สาวประเภทสองต้องยอมรับว่าเป็นที่ฮือฮาเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก
คือนายพานุพงศ์โอนวังฮะอายุของนางเนี่ยยี่สิบสองปีหรือน้องลูกเม่น

ต้องเป็นลูกเม่นเพื่อความ soft เพื่อความน่ารักเพื่อความดูเล็กๆนะ เออ อ้าวหนุ่มหนุ่มหนุ่ม ตาตานาง big eye นะ เหมือนด็อกเตอร์นะ ก็เมื่อวาน
นางงามสาวประเภทสองชนะเลิศมาแล้ว

ล่าสุดเนี่ยชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งในการประกวดสาวประเภทสองที่จังหวัดแพร่ฮะ
และชนะเลิศการประกวดน้องนางบ้านนาจำแรงนี่
แล้วก็ประเพณีวิ่งควายนางก็ไปประกวดนะ ที่ชลบุรีนางก็ไปประกวด

ลูกเม่นเนี่ยเปิดเผยว่าปีนี้เตรียมใบรับรองแพทย์
เพื่อมายืนยันว่าตัวเองเนี่ยขอผ่อนผันในการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการ
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเนื่องจากยังคงเรียนอยู่
คาดว่าปีหน้าเนี่ยจะมาทำการคัดเลือกขณะที่หนุ่มเนี่ยต่างพากันชื่นชม
ผู้ชายแบบโอ้โหทำไมสวยอย่างนี้สวยไม่แพ้ดาราเลยอะ
นอกจากนี้ยังมีสาวประเภทสองอีกคนนึงฮะที่มีการพูดถึงกันเยอะ
คือนายอินทราช้างศรีอายุยี่สิบปีเนี่ยเดินทางมาคัดเลือกแต่สุดท้ายแล้วตรวจร่างกาย
มีสภาพไม่เหมือนกับผู้ชายทั่วไปจึงได้รับการยกเว้นแล้วก่อนเดินทางกลับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเราก็คงจะเห็นไฮไลท์อะไรนี่ นี่ นี่ อีกคนหนึ่งเหรอ นี่
ก็ดูอันนี้อันนี้ดูแบบว่าดูซอฟ แต่ผมจำได้ว่าปีก่อนๆเคยมีผู้ชายจริงๆเนี่ย ปลอมตัวใช่ไหมไปเป็น ใช่
ไปเป็นสาวประเภทสองใช่ไหม เพื่อเพื่อหลบหนีการเกณฑ์ ใส่วิกเนี่ย
แต่ปีนี้เขาบอกว่าเนี่ยอย่างเช่นของทหารปีนี้มีคนสมัครเยอะนะสมัครเกือบครึ่งนะ
เพราะอะไรไม่มีจะกินถูกต้องปีนี้ทหารมีคนสมัครไปเกือบครึ่งนะพี่
พี่อายแล้วไหม แม้เธอ เขาดูนะเธอ เขาดูนะ แล้วยังไงล่ะ
เขาถึงได้เป็นนางงามหลายเวที สรุปมีตำแหน่งไหมคะ
ไม่รู้แต่เขาก็ดูอะเวลาที่เขาไปเรียกเขาเจ๊บิ๊กอายเขาก็รู้อะ
เขารู้หมดอะ
มีเรื่องน่ายินดีนะฮะสำหรับชาวไทยน่าจะภูมิใจกันมาก
มากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีการมาถ่ายสารคดีของอนามัยโลกนั่นก็คือ
เราได้รับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ นับเป็นความน่ายินดีแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากๆนะ
ของชาวไทยเรา ทั่วโลกเนี่ยนะคะต่างก็ชื่นชมความสำเร็จในการรับมือของ
การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ย
ทีมงานกองถ่ายสารคดีต่างชาติ
เขาก็ได้เลือกเอาประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศตัวอย่าง
แล้วก็จะมีการถ่ายทอดเรื่องราวความสำเร็จเนี่ยนะคะ
ผ่านงานทางสารคดีนี่แหละค่ะ
แล้วก็ด้านนายแพทย์บัลลังอุปพงศ์
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาก็ได้โพสต์มานะคะว่า
ในการถ่ายทำสารคดีถึงความสำเร็จในการ
วันนี้เนี่ยนะคะที่ห้องปฏิบัติการเนี่ย
อ้างอิงของประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีทีมงานเนี่ย
ก็ได้ถามว่านะฮะว่าไทยของเราเนี่ย
จำนวนมากนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเนี่ยนะคะ
มีจำนวนขนาดไหนนะฮะ ตามนโยบายของอธิบดีกรม
วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเราจะมีโครงการนะคะ
ห้องทั่วประเทศกันเลยทีเดียวไม่น้อยเลยนะคะ
คือมีมีเกือบทุกจังหวัดนะฮะ โดยหลังจากที่ได้ผลตรวจ
แล้วก็มีผลยืนยันเป็นบวกจะถูกแยกตัวออกเลย
ในโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ที่ถูกจัดไว้ทันที
แล้วก็จนกว่าจะมีการรักษาจนเชื้อหายหมด
เพื่อป้องกันการระบาดในสู่ไปสู่ชุมชน
ก็ทุกคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะได้รับการรักษาเนี่ยนะฮะ
ตามขั้นตอน เพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรค
แล้วก็ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมด
จะต้องมีการติดตามเฝ้าระวังกักตัว
แล้วก็รายงานผลตลอด สิบสี่ วัน

คือจริงเนี่ยระบบเราเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วก็ดีมาก
พิ่งผิดกับประเทศอื่นที่กำลังยังติดอยู่นะคะ
และอีกอย่างประชาชนก็ให้ความร่วมมือกันเยอะมากเลยทีเดียว

หมดละ สบายใจเอาละ
แน่นอนเราได้ยินตำนานซีอุยสมัยเด็ก
เขาบอกว่าถ้าอยากดูซีอุยต้องไปดูที่ศิริราชใช่ป่ะ
เมื่อก่อนซีอุยเขาจะไว้ที่ศิริราชใช่

ทันตอนที่ช่วงที่เขาเป็นซีอุย

ตอนที่แบบมันเป็นละครเราเคยดูละครที่แบบ
ตอนนั้นเนี่ยนะ มีข่าวออกมาแล้ว
ซีอุยกินเด็ก ซีอุยกิน
คือตอนนั้นเนี่ยนะก็มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า
มันแบบใช่ไม่ใช่เหมือนแพ้รับบาปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็
มดดำก็จะแบบว่าปู่ย่าก็จะบอกย่าระวังนะหนีออกไปเที่ยวไป
ก็มีการเก็บไว้ที่รุ่นมันเป็นต้องไปดูที่สิริราชอะ
แล้วตอนตอนเวลากล่อมเด็กเนี่ยก็ห้ามร้องเพลง

ช่วงหน้าเดี๋ยวมาให้เล่า พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ โอเค
สนับสนุนโดยชัดเลยว่าดี
ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

เมื่อกี้ที่แบบว่าตำนานซีอุยคุณคิดถึงอะไรกันบ้าง

คือเรื่องเนี่ยถ้าจำไม่ผิดประมาณปีสองพันห้าร้อยหนึ่งถึงสองประมาณนั้นนะประมาณนั้นหรือ
เจ็ดไปถึงสองสี่เก้าเจ็ดไปถึง

ไม่ก็คือซีอุยเนี่ยคือในอดีตเนี่ยนะฮะเขาก็

แล้วเขาบอกว่าเป็นฆาตกรที่ไปก่อเหตุ

หลังจากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยก็มักจะเอาชื่อของซีอุยเนี่ย
ไปพูดขู่เด็กว่าระวังนะ
เดี๋ยวซีอูจะมากินตับถ้าไม่ยอมนอน
หรืออะไรอย่าง เงี้ย อืม เมื่อก่อนกลัว กลัว กลัว กลัว สิจะบ้า เหรอ เด็ก ไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะ ม้าบอกกลัวกลัวเธอ เมื่อก่อนกลัวใช่ไหม เมื่อก่อนมันไม่ได้มีสื่อ อะไรอย่างอื่นเนาะ อ่าแต่แน่นอน ว่าพอมาณวันนี้นะครับก็มีเรียกว่านักสิทธิมนุษยชนหลายๆอย่างนะครับเขาได้มีการออกมาเรียกร้องว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับซีอุยเพราะว่าตัวซีอุยเองเนี่ยเขาไม่ได้มีญาติที่จะอนุญาตให้ใครก็ตามแต่นำร่างของเขาเนี่ย ไป แขวนไม่คือเอาไมา แขวนไว้ ปใส่ตู้โชว์อะคือมันไม่ใช่เรื่องอะอืมเขา

ก็แน่นอนครับว่าทางสิริราชเอง
ก็ได้มีการส่งมอบศพซีอุยเนี่ย
ให้กับทางกรมราชธรรม
เพื่อที่จะนำศพซีอุยไป
ประกอบพิธีทางศาสนาคือไปชาปนกิจนะฮะ
กรมราชธรรมวันนี้ก็ขึ้นไปทอดผ้าบางสกุล

แล้วช่วงนั้นเนี่ยแปลกมากเขาบอกฝนตกลงมาเลยนะ
ตกหนักมากคุณแม่ ตกหนักมากเหมือนกับปลดปล่อยเขา

แสดงว่าวิญญาณเขายังอยู่ วันนี้เอง นานเกินไปแล้วนะ
อ่าหกสิบปีฮะ เนี่ยนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็มีคนไปร่วมงานหลายคน
โนภัยบูลคนนี้เคยเล่นเป็นซีอุยในอดีตมาด้วย

แล้วก็ในมุมของอัฐินะครับกระดูกของซีอุยเนี่ย
ก็จะมีการนำเอาไปลอยน้ำเพราะว่าซีอุยเนี่ยไม่มีญาติ
ซึ่งถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อน
ซีอุยก็เป็นคนที่เรียกว่าโด่งดัง

โด่งดังแล้วก็ ทั้งหนังทั้งละครเลย
คดีนะฮะตอนนั้นเจ็ดคดี

เนี่ยครับก็มีชาวทัพสแก่ก็เดินทางมา
นะครับเพื่อที่จะร่วมการปลดปล่อยซีอุยในครั้งนี้ด้วย

เหรออืมข่าวออกทุกวันเลยอะจำ
คือก็รู้แต่ว่ามันกลายเป็นตอนแล้วมันมันโตขึ้นมาก็แล้วแบบ
มันพร้อมเป็นละครเนอะแองจี้สมัยเด็กเธอเคยดูละครป่ะ

ขอโทษนะเขาบอกว่ากระดูกเนี่ยนะครับของซีอุยเนี่ย
อาจจะเอาไว้ที่วัดบางแพรกใต้ก่อน

เขาก็บอกเขาอยากจะได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทางการเขายังไม่ไม่ให้ ไป ไม่ อนุญาตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ อนุญาตใช่ ไหม ไม่
แล้วทำไมถึงคิดได้นะนี่ซึ่งมันนานมากจนเรา ลืมไปแล้วนะ ไม่ คือคือเขามี
คนที่มารณรงค์รู้สึกว่าจะชื่อคุณ
เพิ่งจะเริ่มมี ปาโล

ที่บ้านเขาเนี่ยพูดแบบนี้เหมือนกัน

เมื่อกี้แต่พอโตเมื่อก่อนเขากลัวมาก

คืออย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า

แต่ที่แน่เจ็ดคดีของซีอุยเนี่ยนะฮะ

นะฮะเจ็ดคดีเจ็ดคดีอ่าห้าห้าห้าคดีเนี่ยคือน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับซีอุยเลยด้วยซ้ำ
ส่วนอีกสองคดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีอุยเนี่ย

เพราะมีข้อต่อสู้มีต่างๆนานาแต่ในยุคนั้นสมัยนั้นน่ะ โอ้โหมันใช่ไหมเราตอบไม่ได้อะ ไม่มีใคร
ตอบไม่ได้เพราะเราก็อยู่ในยุคนั้นแล้วเขาอยู่ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของการกินตับเขายืนยันว่า
มันไม่ได้มีการกินตับอะไรแบบนั้น คนนี้จ้ะ แต่ก็แค่แต่ก็แค่แบบว่าอ๋อมีการฆ่าเด็กเกิดขึ้นเด็กเด็กเสียชีวิต
ใช่แต่ว่าแต่ก็ไม่รู้ไม่รู้ใครเป็นคนฆ่าไงเออ แต่ว่าพอเขาเขาก็อ้างกันว่าสืบกันไปมาก็เป็นซีอุยอะไรอย่างเงี้ย เด็กเสียชีวิต
คือหลายคนก็มองเขาเป็นแพ้ อืมเป็นแพ้ก็สร้างนิทานหลอกเด็ก
แล้วเขาก็โดนประหารชีวิตใช่ไหม ใช่โดนประหารชีวิตโดน
แล้วก็เก็บเมื่อก่อนตอนเด็กจำไว้ตอนเราไม่ถึงสิบกว่าขวบก็จะดูแบบเมื่อก่อนซีอุยต้องอยู่ที่ศิริราช
ละเมิดเขาด้วยไงเนี่ยเอาศพเขามาไว้แบบนี้

ไปแล้วแล้วเอาเขามาแขวนแบบนี้แล้วก็ให้คนแบบไปว่าว่าเขาเป็นฆาตกรไปกิน
ตับเด็กเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาไง แต่ความจริงก็ยัง
รู้เขากินตับเด็กจริงหรือเปล่า เขาไม่ได้กินหรอก แต่ว่าเมื่อก่อนเขาบอก
กินอะ เห็นไหมล่ะ เป็น นิทานตัดหลังๆมาเป็นนิทานไปแล้ว มันก็เป็นมันเป็นสิ่ง ที่แบบเออไม่อะมันไม่เป็นก็อยู่ในยุคนั้นน่ะเขาก็กิน
มันไม่มีทัวร์ลงดิไม่มีทางผมบอกเลยยังไงซีอุยก็หลุด นี่ไง อ๋อเหรอเขาสร้างให้แบบ
เรื่องน่ากลัว สร้างไม่รู้แต่เขาเป็น
คือเอาง่ายข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราไม่รู้

เราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าเขากินตับหรือไม่กิน
นี่ขนาดอยู่ตรงนั้นนะเราก็ยังแบบว่านึกว่าใช่นะไม่ใช่

ห้าสิบเนี่ยเท่ากับตอนนี้ก็อายุร้อยกว่าปีอย่างนี้เหรอคะถึงไหมคะ

น่ะก็รู้ความหมดแล้วอะรู้เรื่องหมดแล้ว คือเขาเกิดปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบ สองสี่เจ็ดศูนย์แล้วตาย สองพัน สองสี่เจ็ดศูนย์ โอ้ก่อนเปลี่ยน
ก็เท่ากับถ้าเกิดมีชีวิตอยู่ก็เก้าสิบสามปี ใช่ไหมอืม โอ้เก้าสามแม่ งวดงวดเนี้ยมานะเก้าสามสามเก้า นั่นแหละ
ก็จริงแต่อย่างน้อยอะผมคนนึงนะซึ่งมันปลดความรู้สึกผมเลยอะเพราะว่าหลังจากที่
พอซีอุยไปเนี่ยมีมีมีเอาไปฌาปนกิจเนี่ยเพราะเด็กๆผมก็ถูกแม่กับที่บ้านเนี่ยเหมือนบอกอย่างนี้เหมือนกันว่าระวังนะเด็กๆเนี่ยดื้อเกเรเดี๋ยวซีอุยมันกินตับนะ
อย่าไปไหนนะไปไหนคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวถูกซีอุยมาจับไปกินต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกลัวไงเออ
แต่ว่าพอวันนี้พอเราพอเราโตขึ้นมาแล้วเราเรียนรู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วเรียนรู้เรียนรู้เรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกโอ้โหเฮ้ยที่ผ่านมามัน เราไปมองมองมุมเดียวอะ
แต่พออีกมุมนึงซึ่งเราไม่ได้มองเนี่ยแล้ววันนี้เรารู้สึกมันปลดแอกความรู้สึกเราเหมือนกันนะว่าเออเฮ้ย มันเราก็อาจจะเข้าใจเขาผิดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ยังคิดอยู่นะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคิดเออซีอุยกินเด็กกินตับอะไรก็ยังคิดอยู่
ก็นี่แหละ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันบิดเบือนได้ทำให้เราอาจจะเข้าใจผิดว่าอะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นจากคนที่พูดอะไรออกมาแล้วมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะ
มันทำให้เราเข้าใจว่ามันคือข้อเท็จจริง

ผมไม่ได้ด่าใครแต่มันเป็นเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันทำให้เราไปเข้าใจผิดอะไร
อยู่ในโรงพยาบาลถ้าไม่อยู่โรงพยาบาลก็คงมีคนไปสื่อวิญญาณแล้วคุณแม่
จะบ้าเหรอ
ไม่ประวัติศาสตร์นอกตำราเหรอ เอาอีกแล้ว
ก็อย่างอย่าง อย่างเช่นคำว่า อะไรอะ อะไรอะรับรับประทานกับกินเนี่ยมีคำไหนถูก ไม่หรอก

แต่ว่าคนเราเนี่ยคือเราเนี่ยถูกเรียนรู้คำว่ารับประทานคือคำสุภาพจริงมันไม่ใช่ กิน
กินก็ต้อง กินสิ ถูกว่าไม่ใช่
คือเรา ก็เรียนรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่มันไม่ใช่จนกระทั่งเราคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกไง จะมารับได้ไงล่ะ
ไม่หรอกแต่สมัยก่อนเนี่ยนะมันก็จะมีการรับสื่อแบบนั้นนะ
ดังนั้นเนี่ย สื่อหนังสือพิมพ์อะอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วแหละนี่แหละคืออันนี้แหละตั้งแต่เริ่มต้น อืม
เขาออกมายังไงเขาไปหาข่าวมายังไง ถูกให้ทำแบบนี้แบบนั้นอะไรยังไงเราก็รับสื่อตรงนั้นน่ะนึกออกไหม
ก็แค่นั้นเรารู้แต่แค่นั้นนะโทรศัพท์ยังแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำถึงได้บอกว่าเนี่ยมันก็มีเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยเนี่ยมันก็คือแค่นั้น
ดังนั้นเราก็ คน คนคนยุคของเราเนี่ยก็คือยุคที่รู้ว่ามันก็คือแบบนี้ ซีอุยมันก็คือกินตับก็คือจบ ก่อนโทร ก่อนโทรศัพท์ต้อง เป็นเพจลิงก์ก่อน อืม
พอมาถึงยุคนี้มันมีการพัฒนาขึ้นมานู่นนี่นั่นก็อาจจะแบบว่าเรื่องของการแบบว่า
สังคมเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรหรอก ประวัติศาสตร์ทำไมอะโส ก็อย่างเนาะวันนี้เออ จริง คุณคิดว่าลัทธิซาตานมีจริง
รู้โบสถ์ซาตานเลยพวก ตายเขาบอกว่าไม่รู้อะ

นั่นแหละเกินครึ่งเนี่ยบูชารัฐธิซาตา

เขาบอกว่าสังเกตเลยพวกดาราที่เออ

แน่นอนสิมันก็ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวเหมือนธรรมะบ้านเราอะเธอเข้าใจไหม อืม
มันมีอะไรมันก็เลยยึดกันไปเรื่อยอะ

มันกลายเป็นแบบว่าเอาจริงเหมือนเขานับถือกับ

ไม่ได้บูชาพระพิคเนตเพราะพิคเนตไม่ได้เป็นซาตานนะ

หมายถึงเรากราบไห้พระพิคเนตไม่ใช่เป็นพระถูกต้องไหม
เขาเป็นรัฐธิของเขาพระพิคเนตก็เป็นรัฐธิรัฐธิหนึ่ง
แต่เรานับถือพระพิคเนตในแบบว่าโอเคว่าพิคเนต

ว่าคนที่บูชามักจะเป็นแบบระดับ

แล้วก็เวลาที่จะเอาคืนเขาเอาคืน
ทั้งชีวิตนะ อะไรอย่างเงี้ยบางคนที่เรื่องเล่า คุณไปไปรอไปรอดู คุณเชื่อไหมฮะว่าวันนี้สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขารายงานถึงโบสถ์ซาตานฮะที่เมืองซาเรมนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เยอะ
เขามีการประกาศมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ต้องการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย
โดยใช้ชื่อว่าทุนการศึกษาผู้สนับสนุนซาตาน
คือสมมุติคุณสนับสนุนในรัฐธิซาตานเนี่ย
คุณจะมีทุนการศึกษาเรียนระดับมหาวิทยาลัยเลย
ซึ่งจะมอบทุนการศึกษาเนี่ยจำนวนสองทุนให้แก่ผู้ที่ผ่านคัดเลือกจำนวนทุนเนี่ย

นักเรียนที่สนใจเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องส่งไปคือ
หนึ่งใบสมัครแน่นอนอยู่แล้ว
พร้อมกับตอบโจทย์ที่ทางบวชกำหนดขึ้นในรูปแบบต่าง
ที่นักเรียนถนัดเช่นเรียงความกวีนิพลงานศิลปะ
หรือบางคนก็ทำเป็นแบบภาพยนตร์แอนิเมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การขอเข้ารับทุนการศึกษาของโบสถประกอบไปด้วย
การระบุสิ่งที่ผู้สมัครเนี่ยเคยทำเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือ
และประชาสัมพันธ์หลักคำสอนและเป้าหมายของโบสถ์
และอธิบายครูที่ว่าบทขยี้จิตวิญญาณ ทำลายความมั่นใจของคุณ
และทำให้คุณเกลียดทุกวินาทีที่ต้องเหยียบเข้าไปในโรง
นี่คุณเป็นซาตานแล้วเหมือนคุณอ่านขนาดนี้

วิธีของเขาคือสิ่งที่เขาจะต้องอธิบายเข้าไปเนี่ยคือหนึ่ง
บทขยี้จิตวิญญาณทำลายความมั่นใจของคุณ

หน้าเนียนไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ทำ

แล้วก็ทำให้คุณเกลียดทุกวินาทีที่ต้องเหยียบเข้าไปในโรงเรียน
คืออย่างนี้ผู้ก่อตั้งองค์กรซาตานเขาระบุว่าทุนการศึกษาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพื่ออะไร
หลังจากนักเรียนคนหนึ่งได้อีเมลมาขอจดหมายรับรองการนับถือศาสนา
เพื่ออะไรเพื่อนำไปยื่นขอทุนการศึกษาที่โรงเรียนแล้วก็รู้สึกผิดหวังที่เธอไม่ได้รับทุนนั้น
เห็นว่าเป็นโอกาสที่จะมอบทุนเพื่อสะท้อนคุณค่าซึ่งนักเรียนเนี่ยมักถูกคาดหวังให้สรรเสริญโรงเรียน
ทั้งที่หลายคนต้องอดทนกับการโดนกันแกล้งที่ไร้เหตุผลของครูผู้บริหารโรงเรียนหรือแม้แต่จากเพื่อนด้วยกันเอง
จริงความคิดของเขาก็แปลกเนอะ ก็นี่ไงล่ะ
ถึงได้บอกมามันไม่มีหลักยึดเหนียวอะไร เคยเคยมีเพื่อนนะพี่

เคยแบบมีเพื่อนอย่างนี้เลยคือบูชาซาเป็นคนไทยเนี่ย

ใช่เลยเป็นคนแต่งเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่แบบรวยนี่แหละบูชา
เวลาเขามองมองพี่ใช่ไหมเขาจะไม่มองอย่างนี้

ตาเขาส่อนหรือเปล่า ไม่คือเขาแบบอย่างนี้เลยเขา
นักธุรกิจทุกวันนี้ ก็คือแบบว่าทำธุรกิจแล้วก็ไป

บูชามาเขาก็เรียนที่อเมริกามาตลอด
มันก็เหมือนศาสนา วาดดาวอะไรอย่างนี้
ถูกในห้องนอนก็จะเป็นดาวอะไรอย่างนี้ เป็นดาว

แลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับซาตาน ความพิเศษ แล้วก็เอาเลือดมา บูชา
เขาเชื่อว่าทุกอย่างเมื่อก่อนเขาจนเมื่อก่อนเขาไม่อะไรเขาว่าอย่างนั้น
แต่เราก็มันก็แล้วเหมือนกับเรากราบพระพิคเนตอย่างนี้ไม่ใช่พระ

ทุกวันนี้ไปอยู่ที่พม่าแล้วมั้งทุกวันเออทุกวันนี้ไปอยู่พม่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับ ไม่ต้องไปบอกเกี่ยวกับอะไร แต่ซาตานก็คือลูซิเฟอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เมื่อก่อนหนูเข้าใจผิดเหมือนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเขากลับมาจะให้มาเล่าให้ฟัง
เขาเชื่อมั่นว่าในตัวเองพลังของมนุษย์เรา
มันมีพลังในตัวเองนึกออกป่ะ
สมมุติเขาเห็นหนูไหว้พระพิคเนตกลับเธอ

อย่างเช่น เวลาดูทักทายคนอะ

เหนือเหนือเหนือหัวทำไมอะเพราะเราจะอยู่เหนือกว่าเขา

เออ ดีแล้ว เอานี่ดีกว่า อยู่ๆ เอา แก๊ส ระเบิดร้าน เกี๊ยว

คุณไปดูไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ที่เมือง หลัวเป่ยมณฑลเหหลงเจียง
อยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนี่นะคะ
คือในขณะที่ลูกค้านั่งกินอาหารอยู่เนี่ยนะในร้านเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงระเบิดนะรุนแรงมากเลย
ซึ่งคลิปในวงจรปิดของร้านเนี่ยนะก็จับไม่ได้นะฮะ
มันจะมีกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาเลยนะ
มาถึงหน้าถนนนะคุณแล้ว คนกระปลิวกระเด็นออกมาเลยเห็นป่ะคนปลิวเห รอคุณแม่
นั่น เออคนกระเด็นออกมาเลยคุณ ข้ามไปถึงฝั่งตรงข้ามเลยนะนี่เห็นไหม นี่เหมือนในหนังเลยนะ นะขอดูอีกทีซิขอดู
คืออะไรอะ ใช่แล้วก็เนี่ยโต๊ะเต๊ะเก้าองเก้าอี้หมดทุกอย่างพังหมด คนเหรอ ใช่ค่ะคน
มันยังมีภาพอีกมุมหนึ่งนั้นอยู่ในสถานการณ์ภายในร้านเนี่ยนะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะเห็นว่าอุปกรณ์ เฟอร์นิเจอร์ข้าวของต่างๆเนี่ยนะ
พังเสียหายกระจัดกระจายเนี่ยด้วยแรงของระเบิดนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้มันก็เลยส่งผลให้มีคนบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสิบสองราย

แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิตเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดปลอดภัยได้รับการรักษาแล้วก็ดูแลทางแพทย์เรียบร้อย
ขณะที่ด้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เล่นตรวจสอบกันเลยทีเดียว
เมืองต้นก็คิดว่าแน่นอนมันเกิดจากแก๊สถังแก๊สในระเบิด
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการ หารายละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อที่จะสรุปสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
แต่มันน่าสงสารคนที่นั่งกินอยู่เธอนึกออกไหมกิน
ตัวลอยปิวพึ่งไปฝั่งตรงข้ามเลยนะ
ดูดิปิวไปฝั่งตรงข้ามคืออะไรล่ะ

อาจ ตายไหมอะ ไม่ตายไม่มีใครตายแต่บาดเจ็บสิบสองคนก็คนคงนั่งกิน
โอเคพักสักครู่นะฮะช่วงหน้าคุณต่ายมนัสนันเสียชีวิตแล้ว
พ่อเขาออกมาพูดกันรู้ป่ะโดนผีเขมรเข้าเดี๋ยวเล่ามาให้ฟังฮะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรมิสทีน ใช้นิดเดียวฟันสะอาด
เอาละที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตนะฮะ
นอนตายปริศนาภายในบ้านหลังหนึ่งที่ชุมชนวัดเขาแตงอ่อน ก็ไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่า
นางสาวมนัสนันปานดีตาย อายุสามสิบสามปีอดีตใช้เรียกว่า ตายเมื่อก่อนเป็นนางเอกเลยเนาะ ใช่
จ้ะ เริ่ม เริ่มเริ่มต้นเป็นนางเอกนะ ตายซี ซั่นเชนใช่ไหมใช่ใช่ไม่ใช่นะคนละตายนะฮะ บางคนก็บอกว่าบางคนบอกคนละตายกันนะฮะบางคนก็บอกว่า
ตายคนนี้แหละเป็นอดีตนางแบบจำได้ไหมที่ตอนนั้นเรามีข่าว ข่าวตอนนั้นว่าไปเจอเขา
สภาพเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ที่แตงโมภัทรธิดาตอนนั้น มันเร็วเนาะ แตงโมไปช่วยใช่ไหม
ตนางแบบคนนี้เป็นดาราตัวประกอบชื่อดังจากภาพยนตร์แสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
โกยเถอะโยมจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างไร
แล้วก็คิดว่าเสียชีวิตเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเจ้าของบ้านเนี่ยเปิดเผยว่าปกติเนี่ย
ตายเนี่ยจะอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวเมื่อสามวันก่อนได้กลับมาที่ชุมชนแห่งนี้
แล้วก็มาขออาศัยที่พักหลับนอนที่บ้านแต่ระหว่างที่มาอาศัยอยู่ที่นั่นน่ะเหมือน คนป่วยอะ
พูดสิบคำถามเหมือนตอบมาคำนึงอีกทั้งยังมีอาการน้ำลายไหลตลอดเวลาจนกระทั่งนอนไม่ตื่นฮะ
นอนไม่ตื่นจน เข้าไปปลุกก่อนจะพบว่าเสียชีวิตแล้วทางด้านชาวบ้านก็บอกเมื่อสองสามวันก่อน
ก็เห็นตายเนี่ยเดินไปเดินมาในชุมชนนะ
สภาพของเขาดูรู้เลยว่ามีอาการป่วย
เพราะอะไรตัวเขาสั่นตลอดเวลา

เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะฮะ
พบว่ามีอาการชักเกร็งก่อนเสียชีวิตนะฮะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่สันนิษฐานว่า น้องคงป่วยอะ
แล้วก็เสียชีวิตไปนะตอนนี้ก็ศพอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อรอญาติมารับในการทำบุญ บำเพ็ญกุศลต่อไป
ล่าสุดครับล่าสุดนะวันนี้พ่อเขาก็ออกมาพี่หนุ่ม
พ่อเขาออกมาพูดเองเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
พ่อก็ออกมาพูดเลยว่าลูกสาวเขาเหมือนเขาเขารู้อยู่แล้วนะ
เหมือนวันนี้เขาพูดว่าเขาเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกสาวเขา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อืม นะฮะ นี่แป๊บนึงนะฮะเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนทุกอย่างอะ
นายภัยศาลปานดีเนี่ยพ่อของตายเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ลูกไปดีเถอะลูก
สู่สุขตินะลูกที่ผ่านมาอาการติดเหล้าเห็นใครกินเหล้าไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่
อีกทั้งไม่ได้กินยาครบตามที่หมอกำหนดทำให้อาการของน้องเนี่ยกำเริบ
ในขณะที่น้าของตายก็เปิดเผยว่ามาดำเนินการรับศพตายไปไว้ที่วัด
แล้วก็ลดน้ำศพยี่สิบสี่กรกฎาคมนะฮะโดยตั้งศพสามคืน
ที่วัดประธานพรที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ยนะครับอยากให้คนมาไว้อะไรกัน
คนที่รู้จักตายอย่างเงี้ย นายทวีศักดิ์นิติการเขาเป็นพ่อเลี้ยงของตาย
เขาบอกช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตายกลับบ้านฮะ
สภาพของตายเนี่ยเนื้อตัวสั่นแล้วก็มีน้ำลายไหล
เมื่อสอบถามเพิ่งออกจากการบำบัดต่อมาอาการก็เริ่มดีขึ้น
ก็มาขอดื่มเหล้าแต่ตนยังไม่ให้ดื่มทำให้ไม่พอใจแล้วก็หนีหายออกไปจากบ้าน
กระทั่งมารู้อีกทีว่าเสียชีวิตซึ่งอาการตอนแรกมีลูกศิษย์วัดที่รู้จักกันบอกว่า
เฮ้ย มันเหมือนเหนือธรรมชาติอะเหมือนผีเขมรเข้าสิงอะ
ก็ไปขอน้ำมนต์จากวัดมาให้ดื่มจนอาการดีขึ้น
ส่วนแม่แท้เนี่ยตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำหญิง
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดสิบเมตรฮะสำหรับตายมีลูกสาวด้วยนะ
ลูกสาวเขาเนี่ยเจ็ดขวบ ชื่อน้องโดนัทตอนนี้พ่อเป็นผู้ดูแลแล้วก็เลี้ยงดู
นอกจากนี้ตายยังมีลูกกับสามีอีกคนด้วยนะ
คือคุณตายรู้สึกว่าก่อนนั้นนี่จะประสบอุบัติเหตุใช่ไหม เออ ใช่
แล้วแกก็เลยเหมือนแบบมีอาการทางสมองนะฮะ น่าสงสารเขานะ น่าสงสารทีเดียว
คือเมื่อก่อนไม่ใช่นางก็เป็นดารา สมทบนี่แหละนึกออกไหมฮะ
อย่างที่บอกว่าโกยเถอะโยมแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าเขา
คุณแตงโมจะเป็นเพื่อนกับคุณตายเนี่ยเห็นบอกว่าครั้งหนึ่งเคยไปทำงานถ่ายแบบร่วมกัน
ไปเทสงานด้วยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณแตงโมก็เคยยื่นมือมาช่วยเหลือครั้งหนึ่งด้วย
เนี่ยนะฮะ ในช่วงนั้นก็คือคุณตายก็มีอาการเหมือนแบบ ทางสมองอะเนาะ
แล้วก็พยายามที่จะเอาคุณตายเนี่ยไปหาคุณหมอ อันนั้นนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ในอดีตนะฮะ
มาล่าสุดเนี่ยก็เสียชีวิตนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นไข้อะแล้วพอเป็นไข้แล้วก็เหมือนแบบ
เหมือนอาจจะเป็นไข้ขึ้นสมองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเท่าที่ฟังอาการคือมีการหนาวสั่น เหมือนไข้แล้วก็มีน้ำลายอะไรอย่างนี้
ผมว่า โอเคขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะโอเค
มาเรื่องหวานกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวนี้เวลาเขาจะชวนไปเที่ยวนี่เขาต้องลงแบบว่า
เวีย สุกมลวัฒน์ สุกลวัฒน์ขอโทษค่ะเวียสุกลวัฒน์นี่นะคะเขาก็อยากจะชวนนะฮะน้องเบลล่ารานีไปเที่ยว สุกล
เจ้าตัวก็เลยโพสต์รูปนะพร้อมเขียนแคปชั่นว่าคิดถึงกันไหม
ทริปหน้าตามใจน้องเลยนะ ที่ไหนว่ามาครับ รอคำตอบอยู่เด้อ
แฮชแท็กคิดแล้วไปให้ถึงนะ ทางด้านเบลล่าก็รีบตอบมาทันทีเลย
ทีเดียวนะคะ บอกว่าอยากไปทริป ก็จัดทริปให้น้องสิจ๊ะ คุณพี่ค่ะ
คิดถึงเมืองไทยแล้วเนี่ย งานนี้ทำเอาแฟนคลับโอ้โหฟินกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียว
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ต้องลงชวนกันอย่างนี้แล้วใช่ไหม ประกาศกันให้เห็น
เห็นกันไปเลย ทีเดียวแต่เดี๋ยวก็คงกำลังจะหาทางนะคะ
ไปหาสถานที่นะครับว่าจะไปไหนดี อ้าวโอเคเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
คุณนิ้งกุลสตรีนะครับยังยิ้มสู้ พร้อมตัด
เอาจริง ทำไมเธอไปรู้เรื่องนาง เอ้าไปดู
เรื่องของคุณนิ้งกุลสตรีหน่อยอ้าวสคงสคริปต์กูหายหมดเลยเนี่ย
คุณดำก็ชวนคุยอะไรไม่รู้ คุณนิ้งคุณนิ้งยิ้มสู้พร้อม ไม่ใช่
ฮะไปดูทรงผมคุณนิ้งนิดนึงนะครับ ไหน มาตามเอ้ยมาเออ
เนี่ยนะฮะ ก็คุณนิ้งก็ป่วยนะครับไม่สบาย นะฮะแล้วก็ เป็น skinhead เหรอ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตความสดใสแล้วก็รอยยิ้มให้แฟนๆเนี่ย
พร้อมกับแคปชั่นรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจะครบเดือนผมยาวรุงรังนิ้งเลย
รบกวนคุณเบิร์ตมาตัดผมให้ถึงโรงพยาบาล ขอบคุณเนี่ยนะฮะก็แล้วบอก
คุณเขาเนี่ยตัดผมแบบที่เข้าทรงสวยพอดี คนป่วยไม่ต้องเซ็ตอะไร
เยอะเลยพรุ่งนี้ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ยิ้มสู้หันหลังน้ำตาไหลพราก เนี่ยนะฮะ แต่นางก็ยังดูสวยเนาะ
ก็ยัง สวยอยู่ สวยนิ้งสวยมาก ผมเล่นมิวสิกวิดีโอกับเธอตอนนั้น
น้ำในตาของคุณอิทธิ อ่า อะมารีเบอร์เนอร์ค่ะเชิญค่ะ
มารีเบอร์เนอร์ตกลงจะยังไงเนี่ยอยู่ๆก็แฮชแท็กออกมาว่าฉันโสดแล้วอะโอ้ย

ดูแบบว่าคือตกลงลบรูปอีกแล้ว

ก็นี่ไงเขาก็แฮชแท็กมาบอกว่าเป็นโสด

อีกแล้วเหรอ

เออฉันไม่เคยรู้แล้วมันห่างกัน

เอ้าสมกับเป็นคุณแม่หน้าเด็กจริงครับ
คุณกบสุวนันกับคุณภรรยาของคุณบุ๊กดนุพรเนี่ยกี่ปี

ล่าสุดนางฉลองวันเกิดครบสี่สิบสองพร้อมครอบครัวนะ
แล้วก็ระบุว่าวันนี้ไปถวายเพลพระสิบเอ็ดรูป

บ้านนี้สรุปแล้วทั้งลูกพี่บุ๊กลูกนุษบา

ลูกของคุณนุชบาก็หล่อแบบ